หลายคนคงได้ติดตามเรื่องราวความรักของคุณหนิงปณิตานะคะ

ล่าสุดนะคะทั้งคู่ก็ได้จดทะเบียนหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะคุณหนิงปณิตาได้ออกมาพูดอย่างเป็นทางการ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะแบบไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์เนี่ยแหละค่ะ
เรื่องความสัมพันธ์กับคุณจินอดีตสามีนะคะ
โดยคุณหนิงเนี่ยค่ะยอมรับว่าฝ่ายชายเนี่ยตัดสินใจมาขอหย่ากับตัวเธอเองนะคะ
ตอนนั้นก็คิดว่ายื้อเวลามาพักใหญ่แล้วเลยตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะคะ
แต่ใดนะคะพี่หนิงก็มีข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องลูกสาวนะคะ
ทั้งสิ้นเนี่ยตัวเองไม่ได้เอาอะไรเลย
เพียงแค่บ้านที่อยู่หลังเดิมต่อนะคะ
แล้วก็ยังหาบ้านหลังใหม่ไม่ได้อาจจะต้องใช้เวลาเรื่องค่าใช้จ่ายพักใหญ่เลยค่ะ
ซึ่งจากการสัมภาษณ์ของคุณหญิงเมื่อวานนี้นะคะในประเด็นเรื่องข้อตกลง
คาดว่านอกจากเรื่องผลประโยชน์ของลูกสาวแล้ว
น่าจะเกี่ยวกับการไม่เปิดเผยข้อมูลความเป็นส่วนตัวของทั้งคู่ด้วย
ก็อย่างที่ทราบคุณจินไปออกรายการคุณเป๊กแล้วก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ
แต่ที่เรื่องมันชัดเจนขึ้นก็อย่างที่บอกไป
อดีตสามีดันพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน

ทำเอาคุณหนิงเนี่ยค่ะก็ยอมรับว่าตกใจ

พร้อมต้องเอ่ยปากด้วยเสียงสั่นเคลือเลยนะคะ
ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่ชีวิตของเธอตอนนี้พังสุดเลยค่ะ
ฟังความรู้สึกของคุณหนิงปณิตากันหน่อยค่ะ หนิงคิดแค่ว่า ในมุมของของคนที่ เป็นแม่ การปล่อยให้ ให้จินมีอิสระ น่าจะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวหนิงแล้วก็
ตัวลูกหนิงค่ะ จริงๆมันจบไปแล้วไงพี่พี่นึกนึกออกใช่ป่ะมันจบไปหลายเดือนแล้ว
ไม่คิดว่าเรื่องมันจะมันจะกลับมาขุดอีก
จากการที่ไม่ทำตามข้อตกลงแค่นั้นเอง
หนิงไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ แต่วันนี้ชีวิตหนิงพังมากเลยค่ะ อืมนะคะ ส่งกำลังใจให้คุณหนิงด้วยนะคะ ค่ะ
ผู้ชมค่ะถึงเรื่องราวในชีวิตอาจจะมีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องดูแลร่างกายของตัวเองเนี่ยให้แข็ง